สารคามก็เพิ่งมาถึงตอนประมาณบ่ายสอง ซึ่งเรื่องที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ คุณเหมเนี่ย
ประมาณสักสี่โมงครึ่งที่ภรรยาเขาเจอใช่ไหมไอ้แฟนเขาเจอแฟนเขาเจอเนี่ยสี่โมงครึ่งว่าคุณเหมเนี่ยเหมือนเหมือนผูกคอไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย สามโมงครึ่งสามโมงกว่ายังโทรหาเพื่อนเอออั๋นชยพลอะ ไอ้อั๋นน่ะแองจี้
อ่านช่องเจ็ดอะพระเอกช่องเจ็ดอะแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เพื่อนๆทุกคนเพื่อพวกช่องเจ็ดน่ะเขาก็ลงน้ำท่วมกันหมด
คือทุกคนก็ดาราก็ลงน้ำท่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้มีใครรับโทรศัพท์เขา
พ่อเขาบอกว่าจริงแล้วพ่อเขาโทรมาคุยกับพ่อเขาเขาดีใจมากเลยคือพ่อของ
ช่วยช่วยวางคิวบูให้กับตัวเองซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
บ่อย ปรากฏว่า คุณเหมก็บอกว่าพ่อเดี๋ยวจะต้องชกมวยพ่อ
พ่อพ่อดูคิวบู๊อยู่แล้วเนี่ย ตอนสองโมงก็บอกว่าไงว่าพ่อเดี๋ยวจะไป
ประชุมกับคุณโมคุณโมก็คือผู้จัดการคุณเหมนะจะไปประชุมสองโมง
ครึ่งสักพักก็เลื่อนไปสี่โมง พ่อช็อกกว่าคือตอนแรกนึกว่าลูกจะ
โทรศัพท์กลับมาบอกว่าจะต้องถ่ายหนังเมื่อไหร่ถ่ายละคร
เมื่อไหร่กลายเป็นว่าใช้เบอร์เหมนั่นแหละโทรกลับมาบอกพ่อว่าตอนนี้เหม
ตายแล้วเสียชีวิตไปแล้ว สำหรับอีกเรื่องหนึ่งขอแก้ข่าวนะฮะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าคุณเหมไปเซ็นค้ำประกันสิบห้าล้าน
ขอขอขอขอแก้ที่ในรายการรายการ รายการข่าวใส่ไข่กัน
หมายถึงว่าหมายเขาเขาไปค้ำประกันให้เพื่อนนั่นแหละเสร็จแล้ว
แต่ว่าคุณไม่ได้ออกบอกบอกจำนวนเงิน

กี่ล้านไม่รู้ว่าเขาไปค้ำกันเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นหลักล้าน
ฉันก็เลยพูดว่าอ้าวแล้วบางคนถามว่าเป็นดาราแล้วอย่างนี้
เป็นดาราแล้วทำไมแบบไม่มีเงินจ่ายค่าห้องไม่มีเงินจ่ายค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาก็บอกเขาไปกู้เงินมา
เสร็จแล้วปุ๊บก็แบบว่าเหมือนหาเงินหาหาเงินในการที่แบบว่าจะจ่ายนู่นจ่ายเนี้ยไม่
ไม่พอนั่นแหละพี่หนุ่มบทดาราเวลาช่วงมีงานมันก็มีนะ
แต่เห็มรู้สึกจะปิดกล้องไปแล้วเนี่ยประมาณสักเมื่อกี้ถามโมมาคือสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาว่างเขาเลยออกกำลังกายอย่างเดียวเลยเตรียมตัวที่แบบดูแลตัวเองอย่างเดียวเลย
ไม่คนคนทั่วไปไม่รู้หรอกว่าการที่เป็นนักแสดงเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเล่นปั๊บแล้วได้ตังค์เลยนะ อืม
กว่าจะได้ตังค์นี้ต้องรอนะต้องถ่ายเสร็จก่อนหรือไม่บางทีก็ต้องออนแอร์ก่อนแล้วถึงจะได้
คือค่าใช้จ่าย ไม่ใช่แบบว่าพอเราเห็นงี้ปั๊บแล้วได้เลย

คือจากวันนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แต่มันยังไม่สำเร็จคือทำที่พม่า เขาหุ้นกันเนี่ยนะนี่เขาเพื่อนเขาก็ไปรับไปรับศพกันมา
เมื่อเช้านี้เพื่อมาที่วัดเนี่ยนะฮะ อืมแล้วก็ปรากฏว่าถามคำถามที่ว่า
ตัวตัวม่ำเองก็ไม่รู้ว่าเห็มเป็นโรคซึมเศร้านะพี่หนุ่ม

คือตอนแรกเลยเนี่ยคือตอนที่เขาเป็น
บอกว่าเนี่ยเขาเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าเขาเป็น

กระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปหาโม
คือเป็นผู้จัดการเขาบอกว่า เขาไม่ไหวแล้วเขาไม่สามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว อืม
อันนั้นคือเป็นเหตุการณ์ประมาณสองปีครึ่งที่ผ่านมาปรากฏว่าโมก็ตกใจ
ก็เลยรีบไปรับตัวแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
พอไปเช็คคุณหมอบอกเลยบอกว่าเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าอย่างแรง
ก็คือต้องกินยา อย่างหนักนี่ต้องห้ามอยู่คนเดียว

ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเด็กเป็นโรคซึมเศร้า

แม่เพียงแค่หันไปจะไปแบบไขรถขึ้นน่ะ
ลูกกระโดดที่จอดรถตกมาตาย

ปวดท้องก็เลยหลับไป

ประมาณครึ่งชั่วโมงสี่โมงครึ่งตื่นมา

แต่แฟนกินยาแก้ปวดท้องเข้าไป

เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย

เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาโมนะ

ว่า พ่อน่ะ

นะ เออ อืม ก็

ย่า อืมอืมผม

ศร้าเว้ย อืมอืม

เขาบอกว่าน้องเข้าไปต่อ

ข่มขืนอะไรอย่างนี้

คือต่อยอดให้

ก็ค่ะ

ด้านนายสายันกิจมโนเนี่ยนะครับ
ป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพังงาเนี่ย

หลังจากที่มีฝนตกลงมาพอสมควร
ก็เลยทำให้ช่วยในการชะล้างพวกฝุ่นละออง

งั้นก็ยังคงเป็น

ในการที่จะเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่าง

ไฟป่าที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียเนี่ย

ใต้เนี่ยมันพัดผ่านภาคใต้อะค่ะก็เลยทำให้ควันเนี่ยมันมาเป็นระยะ
ระยะกันเลยทีเดียวก็ต้องเฝ้าระวังดูกันเอาไว้ จากภาคเหนือไปภาคใต้
แต่ภาคใต้เขาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะแองจี้เนาะภาคเหนือจะช่วงต้นปีหน้าร้อน
ภาคเหนือนี่ก็คือเผาเอง อืมนะอ้าวไปพี่หนุ่มฮะสำหรับครูอนุบาลโหดตบเด็กสี่ขวบ
ครับผมคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะนางสาวนัทพัฒศรนะครับ
อายุสามสิบหกปีเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิง
วัยสี่ขวบนะครับเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสองโรงเรียนเอกชนชื่อ
ดังแห่งหนึ่งนะฮะอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา
เธอเปิดเผยนะครับว่าลูกสาวนั้นถูกครูผู้ช่วยชนุบาลนั้นใช้ฝ่ามือเนี่ย
ตบหน้าเด็กนะครับ โดยตบพร้อมกันทั้งสองข้าง
จนใบหน้าและขอบตานั้นบวมช้ำนะฮะแล้วก็ยังมีการชี้หน้าด่าทอด้วยคำหยาบคายด้วย
นี่นี่นี่ครูนะอันนี้อันนี้เป็นคุณแม่นะน่าจะเป็นคุณแม่นะครับคนนี้ อืมอืมอืม
โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับก่อนจะก่อเหตุซ้ำอีกครั้งในวันที่ เก้า กันยายน
โดยการจับใบหน้าลูกสาวนั้นโขกไปที่หน้าผากของครูจนกระทั่งจมูกนั้นมีรอยเขียวช้ำแล้วก็หยิกแก้มจนกระทั่งเป็นแผล
อีกทั้งยังถูกงัดนะฮะยกซี่โครงเด็กเนี่ย ด้วยว่าปวดระบมทั่วทรวงอกเลยคุณผู้ชม สำหรับสาเหตุนะครับเกิดจากเด็กนั้นขัดคำสั่งนะฮะที่ครูสาวนั้นเคยสั่งห้ามเอาไว้ เวลาถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัน เออ
หรือทำลายข้าวของหรือว่าของใช้ส่วนตัวนะห้ามนำกลับไปบอกผู้ปกครอง
แต่ลูกสาวมาเล่าให้ตนฟังจึงทำให้ครูสาวนั้นโกรธเคือง

ต่อมาตนเองพยายามจะขอพบผู้บริหารโรงเรียน
เพื่อขอให้โรงเรียนนั้นย้ายครูที่ก่อเหตุไปสอนห้องเรียนอื่น
เนื่องจากเกรงว่าลูกสาวจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่กล้าไปโรงเรียน
ซึ่งตอนแรกนะครับครูผู้ควบคุมสายงานก็รับปากว่า
จะย้ายครูสาวรายนี้ไปสอนห้องอื่นให้
แต่ต่อมากลับไม่ทำตามที่รับปากเอาไว้นะครับ
ทั้งยังได้พูดจาท้าทายให้ตนเองนั้นไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเอาผิดอีกด้วย
ตนเองจึงพาลูกสาวไปตรวจร่างกาย
แล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
แต่ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีนะครับ
นอกจากนี้ยังได้ทำหนังสือร้องเรียนขอคำชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่งไปยังทางผู้อำนวยการโรงเรียน

ตนเองจึงพาลูกนั้นมาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชน

ฉะเชิงเซานะพ่อคุณอยู่ที่นั่นเนี่ย

คุณก็ช่วยไปให้พ่อไปคุยให้หน่อยดิ

อ้าว ไม่ช่วยให้เขาดูแลเลย
เด็กถูกขนาดนี้

นี่ไงเขาบอกไปแจ้งความตำรวจที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา

ทำหนังสือร้องเรียนคำชี้แจงใน

ก็ยังสงสัยเนอะของแบบนี้นะ

หลักฐานก็มีอยู่เห็นชัดแล้ว

แล้วทำไมต้องทำร้ายขนาดนี้ไม่เข้าใจ
ก็นั่นไง แต่เด็กมันไอ้เรื่องดื้อมันเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ก็ใช่ไงสี่ขวบ

ไม่ต้องพูดเลย ครูจะเหลือไหม ใครช่วยเหลือ
ก็ต้องตำรวจเนี่ยเริ่มก็ถึงตำรวจเป็นข่าว

เอ้าเบรกกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าฮะ
แผ่นดินไหว หกจุดห้า ที่อินโดนีเซีย
โอ้โหคุณ ชาวบ้านนี่หนีกันเจ้าละหวั่นเลยนะฮะ ถูกอืม เดี๋ยวกลับมากันฮะ ใช่สิ เมื่อวานก่อนก็เป็นปากี อ้าว
ตอนนี้ไปถึงเกี่ยวกับต่างชาติก็โพสต์นะฮะ
หยุดซื้อสังฆทานสำเร็จถวายพระได้แล้ว อัน นี้เห็นด้วยสร้างขยะเปล่า ใช่เขาบอ กว่า ใช่เขาบอกมันมี ปัญหานะฮะเออนี่ไง ดูสิของแบบว่า
เขาได้มีการโพสต์ประเด็นน่าสนใจ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับปัญหาขยะนะฮะที่กำลังรณรงค์ในการลดใช้พลาสติกนะครับ
เขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อสมัยผมบวชที่วัดชลประธานนั้น
แล้วก็ไปอยู่ที่วัดปัญญานันทารามเมื่อสิบหกปีที่แล้วเนี่ย
พระปัญญานันทมุนีนะครับหรือว่าสง่าก็จะพูดกับโยมเสมอนะครับว่า
ถ้าซื้อถังสังกฐานแล้วก็หลอดไฟมาถวายพระเพราะอะไร
เพราะของไม่มีคุณภาพและที่สำคัญพระไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่ได้
แถมเกินความจำเป็นเออการทำบุญให้ได้บุญนะครับ
ย่อมประกอบไปด้วยบุญกริยาสามก็คือก่อนทำระหว่างทำแล้วก็หลังทำ
มีจิตใจที่บริสุทธิ์ทรัพย์ที่ถวายพระมาโดยชอบ
และผู้รับได้ใช้ประโยชน์แต่ทุกวันนี้เราจะเห็นถังสังกฐาน
แล้วก็หลอดไฟกองเต็มวัดกลายเป็นขยะเพราะความเชื่อของคน
การถวายสังกฐานไม่จำเป็นต้องชุดใหญ่
แค่ซื้อของชิ้นสองชิ้นที่เรามองว่าเป็นประโยชน์
เช่นน้ำยาล้างจานไม้กวาดน้ำมันพืชแค่นี้ก็ได้นะครับก็เรียกว่า
เอาไปถวายก็เรียกว่าสังฆทานแล้ว กล่องยาบอกได้เลยว่าล้นวัดแล้ว
แถมกล่องแล้วก็ถังเนี่ยนะพอเอาของออกก็เกินความจำเป็น
ไม่รวมถึงพลาสติกต่างที่ห่อของยิ่งประดิษฐ์ประดอยเท่าไหร่
นะครับนั่นคือขยะที่มากขึ้นเท่านั้นเอง
ขอร้องเถอะครับเลิกเป็นเหยื่อทางการตลาด
เลิกซื้อถังสังกฐานกล่องยาหลอดไฟถวายพระเถอะครับ
ลดขยะให้โลกเพิ่มปัญญาให้ตนเอง
อยากแข็งแรงไม่มีโรคออกกำลังกาย

อยากชีวิตสดใสขยันทำงานใช้ปัญญาแก้ปัญหา
อยากรวยก็ขยันซื่อสัตว์ประหยัดอดทน
ถ้าอยากถวายสังกฐานซื้อของเองง่ายกว่าเยอะ เลยครับจริง
ขณะที่ทางด้านนายรัชดาสุริยกุลณยุธยาธิบดี
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือว่าสสนะครับ
ก็ได้มีการกล่าวถึงปัญหาประเด็นนี้

สถานที่ที่กำลังประสบปัญหาขยะพลาสติกเป็นจำนวนมาก

เฉพาะวัดในเขตเมืองกำลังเผชิญปัญหากับการ

มาจากสังคมนิยมความสะดวกสบาย
ทำให้วิถีการทำบุญนั้นเปลี่ยนแปลงไป
เช่นนิยมถวายอาหารสำเร็จรูปที่บรรจุในถุงพลาสติก และก็ถุงพลาสติกหูหิ้ว การถวายเค
ทานสำเร็จรูปที่ห่อหุ้มด้วยพลาสติก
การใช้พวงหลีดดอกไม้สดที่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้
ในวัดนิยมใช้ภาษณะพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง

ช้อนซ่อมพลาสติกหลอดพลาสติก
เพื่อความสะดวกสบายนะครับไม่ต้องล้างทำความสะอาด
ซึ่งก่อให้เกิดขยะแล้วก็พลาสติกเนี่ย
จำนวนมากนะฮะเรียกว่าเป็นภาระต่อสงฆ์
แล้วก็บุคลากรในวัดที่ต้องรับผิดชอบ

อืม คลิปพิธีข้าวสาร
ก็คือคนเราก็อยากทำสังขทานกันทุกคน

คือบางทีเคยเห็นเนี่ยเอาไปถวายอย่างนี้
ก็เอาไปเก็บไว้อืมคือมันมันไม่ได้ใช้อะ

แล้วจะทำบุญยังไงอะ ที่จะไปแกะในถังขยะแล้วเอามาให้พระใช้หรือ

แต่ต่างจังหวัดพระใช้นะถ้าต่างจังหวัด
แต่ต่างจังหวัดอย่างที่บ้านหนูเขาก็ทำเขาก็ทำเองเขาก็มี

มีแกงแกงเขาก็ใส่ปิ่นโตไปแล้วก็ไปเปลี่ยนภาชนะที่วัด
เขาไม่ได้แบบไปมัดถุงแกงแล้วโยนอย่างนี้คุณแม่ไม่ได้กิน

คืออย่างน้อยเขาก็มีดอกโมดอกไม้นิดนึงดอกไม้คือเก็บแถวรั้วบ้าน

ส่วนก็จะมีพวกอาหารแห้งอาหารคาวอะไรอย่างนี้เขาก็ทำกันเอง
มากสุดก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับแค่หมู
อันนั้นก็ภาคเหนือแต่ไม่ถ้าสมมุติพระจริงถ้ามุติพระที่ใช้ก็มี

แต่ของที่ที่เขาใส่ไปคุณแม่มันไม่ บางทียี่ห้อสมมติ มันไม่ได้ใช้ได้ไง
ผงซักพอกเนี่ยอย่างที่ยี่ห้อที่แบบแมสที่คนใช้กันก็มีปกติ
อันนี้ยี่ห้อจิ้งจกจุ๊กจิ๊กจักแจ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือทำเพื่อขึ้นมาแบบให้ใส่ในสังขทานอะ

แม่ก็ซื้อเป็นชิ้นแล้วเอาไป

เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงบริเวณเกาะมะลูกู
ทะเลบรรดาทางตะวันออกของประเทศอินโดนีเซียเมื่อเช้า

กรมสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ตรวจพบแผ่นดินไหวขนาด หกจุดห้า ตามมาตราแมกนิจูดเนี่ยนะ
บริเวณชายฝั่งภูมิภาคเกาะมะลุกูประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะฮะตามเวลาท้องถิ่นหรือ
ถ้าอินโดนีเซียน่าจะเร็วกว่าประเทศไทยสักสองชั่วโมง เนาะก็ประมาณสักหกโมงกว่าๆของบ้านเรา
เป็นแผ่น ดินไหวใต้ทะเลลึกนะฮะระดับพื้นดินเนี่ยราวไปสิบแปดกิโลเมตรอุ้ย
จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองอัมบนทางตะวันออกเฉียงเหนือไป สามจุดเจ็ด กิโลเมตร
ทั้งนี้ฮะเบื้องต้นไม่มีรายงานได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ออกมาอย่างเป็นทางการ
แต่คาดว่าจะมีเหตุอาคารซุดถล่มดินสไลด์ในบางพื้นที่เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นเนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายครั้งนี้นะฮะ
ขณะที่แรงสั่นไหวทำให้ประชาชนตื่นตกใจและพากันวิ่งหนีออกมาอยู่นอกตัวอาคารคือ
แสดงว่าค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน หกจุดห้า เนี่ยแรงพอสมควร
ขณะเดียวกันครับแผ่นดินไหวครั้งนี้ได้มีการแจ้งเฝ้าระวังภัยจากคลื่นสึนามิ
แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็ไม่พบสัญญาณความเปลี่ยนแปลงใดของคลื่นทะเล
อินโดนีเซียกับแผ่นดินไหวมีของคู่กันอยู่แล้วถ้าเอาจริง เพราะว่าเขาตั้งอยู่ในพื้นที่วงแหวนแห่งไฟไง มันอยู่ในเส้นพอดี
ใกล้เมืองปาลูเกาะสุลาเวษีเนี่ยนะฮะทำให้เกิดขึ้นสึนามิซัดถล่มเมืองจำได้ไหมตอนนั้นคนเสียชีวิตกว่า สี่พัน คนเลยนะฮะ
ตอนนั้นถือว่าหนักพอสมควรนะ แต่เราก็จะรู้เพราะมันมีแต่ภูเขาไฟไงถูกไหมล่ะ เราจะเห็นเขาว่าดินสมบูรณ์มากนะ
แต่เราจะบอกว่าส่วนใหญ่ สึนามิให้เฝ้าระวังเฝ้าระวังเนี่ยเขาก็จะเฝ้าระวังจากอินโดนีเซียกันทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่แล้ว คนถึงได้ไป

มีเรื่องของอากาศไฟไหม้มีแบบ เยอะแยะเลยอย่างเมื่อวานก็ที่ว่าปากีก็ห้ากว่าเหมือนกัน
ก็เนี่ยภัยธรรมชาติมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละไม่ต้องห่วงหรอก

โอเคฟังนะที่ขอนแก่นนี่เขาแบบฮือฮากันมากเลยทีเดียว

ฉันกินทุกปีน้อยตักเนอะ

ไม่เขาห้ามมีเพศสัมพันธ์ด้วยฉันก็ไม่รู้ฉันกินเจอย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่รู้อะ
แล้วก็แบบห้ามนินทาคน

สิ่งที่คุณทำทำทั้งหมดเลยที่พูดมันต้องทำ กินนี้ดีกว่า

ที่ไหนอะใช่ไหมเพราะด่าคนเป็นอาชีพ เลยโอ้ค่ะมาผู้จิตใจบริสุทธิ์

รออะไรจากผม อะไรคุณนิกคุณคืออะไรคะ ฉันไม่ได้เป็น เออ

เขาก็มีการตรวจสอบนะฮะสำรวจราคาผักกันเลยทีเดียว
เพราะว่าเวลา กิน เจเนี่ยก็ต้องกินโหเหลือเหรอขึ้นสิผัก ขึ้นไหม
ก็ไปที่นะฮะเพราะว่าที่กินเจคือที่ขอนแก่นเนี่ย
เขาบอกว่าที่ตลาดสดบางลำพูเนี่ย
บนถนนกลางเมืองตำบลในเมืองแล้วก็อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นนะเขาพบว่าผักเนี่ยนะคะ
มีการปรับราคานะจากกิโลกรัมละห้าถึงสิบบาทเนี่ยนะคะ
ขึ้นไปเลยนะกิโลกรัมละห้าถึงสิบบาทแล้วบางทีก็
ส่วนเห็ดฟางเนี่ยก็กิโลกรัมละแปดสิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย นะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะก็นางอธิตยามีทาเนี่ย
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นแม่ค้าขายผักอยู่เนี่ยนะ
เขาบอกว่าที่ตลาดบางลำพูเนี่ยนะคะในช่วงราคาผักเนี่ย
ยังเกรงราคาเพื่อผู้บริโภคอยู่เพราะว่าอะไร
ในช่วงของ สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเตรียมวัตถุดิบเนี่ย
สำหรับทำอาหารเจคาดว่าจะมีการปรับราคาขึ้นอีกเล็กน้อย
แต่ก็คงจะไม่เกินกิโลกรัมละสามสิบบาทค่ะ
โดยเฉพาะบล็อกโคลี่แล้วก็กะหล่ำปีเนี่ยที่เป็นที่นิยมนำมาทำอาหารเจ
ในทุกปีนะคะแล้วก็เห็ดฟางนะเป็นที่นิยมเอามาทำเป็นน้ำพริกอะ
ก็มีการปรับราคาสูงขึ้น นะเพราะเนื่องมาจากไม่ใช่เป็นแบบว่า นั่นด้วย
ผลิตผลมาจากน้ำท่วมด้วยนะมันก็ขึ้นได้น้อยหน่อย
ใช่ใช่แต่ก็คงจะมีการปรับขึ้นไม่มากนะ
แต่ว่าทั้งนี้พ่อค้าแม่ค้าก็จะช่วยในการเกรงราคาเนี่ยนะคะ
ผักเนี่ยไม่ให้สูงเพื่อผู้บริโภคต่อไป
เขาก็มีผู้จัดการตลาดเนี่ยนะออกมาบอกนี่นะคะว่า
วัตถุดิบเนี่ยสำหรับที่จะนำไปปรุงอาหารเจ
ในเทศกาลกินเจวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้เนาะ
พนักงานได้เร่งจัดวัตถุดิบต่างสำหรับปรุงอาหารเจ
จะเป็นถั่วชนิดต่างเห็ดชนิดต่างแล้วก็ธัญพืช
อีกหลากหลายชนิดของโครงการหลวง
เอาไว้คอยให้บริการลูกค้าที่ต้องการเข้ามาซื้อ
เอาไปปรุงอาหารเจอย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ยังมีนะคะในตลาดเนี่ยที่เขาจัดกันทุกปีเลยนะ
ก็บอกอย่างนี้นำอาหารเจชนิดต่างเนี่ย
นำมาจำหน่ายให้กับลูกค้าครบทั้งสามมื้อกันเลยทีเดียว
ตลอดทั้งวันเลยพร้อมทั้งก็จะมีสินแสด้วยนะก็จะมาดูดวงเออร่วมในการ
แบบว่าเทศกาลกินเจที่นี่แหละนะในตลาดนี่แหละค่ะตลาดบางลำพูนี่แหละ ดูดวงให้ทุก
เลย ใช่เขาบอกอย่างนี้ค่ะ การเข้าไปร่วมเนี่ยเดี๋ยวมีนะมีหมอแม่ด้วย หมอจีนมาแม่ แล้วแนะนำวิธีการปฏิบัติควบคู่ไปกับการกินเจ จริงเหรอ เอาหมอจีนมาแม่

จะไปรู้ด้วยคน จะเป็นยังไง แต่จะเชื่อเรื่องผักแพงมากเลยอะ

บาทเท่านั้นนะพอหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเอาไปจ่ายปุ๊บเนี่ยนะ มีการ
ลุ้นโชคต่างๆด้วยนะคะหลายหลากรางวัลเลยทีเดียวนะคะเป็น
รางวัลใหญ่ก็มีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนสี่รางวัล
ไปไหมน่าสนใจเนี่ยร้อยหนึ่ง แพง นี่แต่ผักแพงจริง
คะเพราะว่าต้องกินทั้งเก้าวันไหนต้องฉันว่าฉันก็คิดแบบเล่นเล่นแบบ

ไม่รู้ฉันใส่ไปเยอะเลยแปด ก็เยอะแยะก็มีหลายผักนะคะ
จริง สามพัน กี่วันคุณแม่เนี่ย

ก็ทำงานอยู่ตึกไม่ใช่เป็นตลกเอ้า

ลาลาเบลไปหาคนทั่วไปหมดเลย

ก็ไม่รู้ไม่รู้ล่าสุดลาลาเบล
ไปเข้าฝันผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

สังคมให้การจับตามองมากเลยนะฮะ

คือคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชเนี่ย

เพื่อที่เขาอยากจะส่งลูกเขาให้เรียนแบบภาษาอังกฤษให้ได้

มีการตั้งอ่า
ขึ้นมาที่บอกว่ามีการบริจาคอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีเขาไม่ได้รับบริจาค กองทุนเนี้ยเหรอ เขาไม่ได้รับบริจาค
คือลูกสาวของลาลาเบลเนี่ยนะครับ

สู้นะเป็นกำลังใจให้
ผมไปฟังสวดในงานศพลาลาเบล

คือก่อนหน้านี้คุณสามารถ

นทางไปฟังสวดอภิษฐรรมของลาลาเบล
ที่วัดนะฮะเมื่อยี่สิบกันยายนเนี่ย

แบมระบุว่าเมื่อคืนนี้น้องลาลาเบล

น้องลาลาเบลมาเข้าฝันว่ามาขอบคุณ

ก็ขอความเป็นธรรมให้ด้วยนะ
นั่นแหละ ทำ

กูรู กุมาร ทอง นะ เขาขายเครื่อง สำอางด้วยใช่ไหม
บอกเรื่องราวที่จะเล่าเนี่ยเป็นการสื่อสารตัวผมเองครับกับน้องลาลาเบล
ทำไมเธอดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีนะ นะเออฉันเห็นเธอนั่งสับประงกตั้งนาน ตกใจเลย
แม่ฉันเล่า เรื่อง ไม่ ค่อยสบายเขายังไม่ค่อยสบาย
ไปลงน้ำท่วมไปเถอะฉันอยากให้เธอติดไว้แล้วตายไปสักทีจริง
โอเคเรื่องราวนี้เป็นการสื่อสารว่าตัวผมกับน้องลาลาเบลครับ นั่นไง
ส่วนผู้ที่ไม่เชื่อ ไม่ชอบเพจนี้ไม่ต้องอ่าน ออกไปได้ครับอืม อุ้ยทำไมล่ะ
ทำไมล่ะ ไม่แล้วคืออะไรเขาไปอะไรยังไงอะไหนบอกมา
เข้าเรื่องเลยดีกว่า ไม่ได้เป็นการรู้จักส่วนตัวกับน้อง

ทราบว่าน้องลาลาเบลเนี่ยเป็นสมาชิกในเพจพระเครื่อง เครื่องรางของขัง

เมื่อค่ำวานนี้เวลาสี่ทุ่มเอง

น้องเข้ามาสัมผัส เอ้หนุ่มจะไป อุ้ยเหรอ มายังไง
เมื่อกี้เธอนั่งเหมือนคนจะตาย
ฉันเล่าปุ๊บ เออ อย่างนี้ตัวสารเนี่ยอู้อาอู้อาขึ้นมาได้ ที่เหมือนวิญญาณลอยไป เร็วเร็วเร็ว เร็ว

ปรากฏว่าน้องเนี่ยได้เข้ามาสัมผัสสื่อสารกับผม

น้องยังอยู่ในรถคันนั้นนะ

ไปทำบุญเชิญวิญญาณที่คอนโดห้องพักและโซฟา

จิตน้องอยู่ที่บนรถ อีน้ำอุ่น นะ จิตน้องแกติดอยู่ในรถ นั่นไง เออ รถของน้ำอุ่นนะนะ
เพราะน้องบอกว่าตื่นมายังอยู่ในรถอยู่เลย อุ้ย แล้วยังไง ส่วนตัวผมสันนิษฐานว่า
น้องน่าจะเสียชีวิตในรถจิตถึงติดผูกอยู่ในรถก่อนไปถึงคอนโดที่เป็นข่าว
ยังไงทำไมถึงตาย เมื่อกี้ไปหาผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยยังบอกว่าตายเพราะผู้ชาย
แล้วใครล่ะ ทำไมไม่พูดให้หมด ไม่นี่ก็บอกอยู่ในรถ
ต้องมาอ้ำอ้ำแต่ตอนที่สิบสามหมูป่าคุณแจ็คจิลเขาก็สัมผัสได้นะ สัมผัสว่ายังไงเธอ
ที่บอกว่าข้างในมีอะไรน่ะเป็นอะไรที่เขาเขาเคยไปมาก่อนมีสิ่งลี้ลับอะไรน่ะ

พี่บอกพบคนรักเมืองรับแรงไงแม่
เขาเคยดูฉันนะไอ้เนี่ยแม่แจ็คจิลอะ
ฉันไปสัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าฉันจะมีผัวฝรั่ง
นี่คุณรอมานี่ไม่เห็นผมทองเลยเนี่ยมีแต่ผมดำ
มีผัวแล้วเหรอตอนนี้ ไม่มีก็ไม่มีที่ไหนแล้ว

กับ แฟนเขา ไม่มี

เมื่อกี้พี่หนุ่มติดเรื่องที่บอกว่าตกลงเรื่องอะไรนะ
ตั้งกองทุนอะไรที่ว่าบริจาค
ไม่ใช่อะไรคือตอนแรกคนก็ไปดราม่า
ว่าแบบครอบครัวของน้องลาลาเบลเนี่ยเขาออกมาเปิด
มูลนิธิเขาเรียกเปิดให้บริจาคเงินเหรอจริงไม่ใช่นะ
คือก่อนหน้านี้มันเป็นความคิดของพี่สนิทคนหนึ่งของลาลาเบล

คือโทนเนี่ยเขามีความคิดอย่างนี้ว่าคือลาลาเบลเนี่ยมีเพื่อน
แล้วบางคนเนี่ยไม่ได้มาที่งานศพแต่อยากจะมาทำบุญ
ก็เอาเงินเนี่ยบริจาคเข้าไปในบัญชีของทางลูกสาวลาลาเบล

คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มาก็เหมือนก็ช่วยทำบุญ
แต่ทีนี้เออพอลงไปแบบเนี้ย
ปรากฏว่ามันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งคิดว่าอ๋อคือเปิดให้ประชาชนทุกคนเลย ทั่วประเทศการ เรี่ยไร
เดี๋ยวเรียรายเงินไม่ใช่นะเขาไม่ได้เรียรายเงินทั่วประเทศนะ
เขาเขาบอกว่าคนที่รู้จักลาลาเบลที่เป็นเพื่อนแล้วไม่ได้ไปงานศพ
อยากจะบริจาคหรือว่าอยากจะใส่ซองอะไรอย่างนี้
ให้กับหลานก็ใส่บัญชีไปได้แค่นั้นเอง
คือไม่สะดวกมาถึงที่งานศพ

ปรากฏว่าประชาชนให้ความสนใจมาก

ล่าสุดตำรวจเตรียมสั่งลื้อถอนห้องจัดงานปาร์ตี้คดีลาลาเบล
ทันทีที่เก็บพยานหลักฐานเสร็จสิ้นปุ๊บ
หลังพบว่ามีการต่อเติมโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยก่อนหน้านี้เทศบาลเมืองเมืองบางครูรัฐเนี่ยนะฮะได้เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ได้สั่งนำป้ายไปติดประกาศห้ามเข้าใช้อาคารอยู่แล้ว
ซึ่งหากเจ้าของเนี่ยไม่ยื่นชี้แจงการขอก่อสร้าง
จะประกาศให้ลื้อถอนภายในสามสิบวันนี้
ก็คือรอบห้องเนี่ยนะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อน

มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับที่จอดรถ

เสร็จแล้วก็ต่อเป็นห้องขึ้นมาหนึ่งห้อง
ทีนี้เมื่อก่อนตรงห้องนี้ที่ต่อออกมา
เขาใช้เป็นห้องทำร้านเกมออนไลน์
เพราะตอนหลังเจ้าของเก่าเขาออกไป

พอมาเช่าเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกเขาก็เนี่ยเปิดเกมออนไลน์

เขาก็เลยปิดแล้วก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยปิดรอบห้องเลย ให้มันมืด

ยี่แปดยี่สิบเจ็ด ทำไมยี่แปดยี่สิบเจ็ดแล้วไม่น่า
คนที่เขาปาร์ตี้กันก็อายุประมาณนี้เขาอยู่รุ่นเราคราวเดียวกัน

เขาบอกว่าอย่างอีกอันหนึ่งสรุปแล้ววันนี้คือน้ำอุ่นเนี่ย
ก็เนื่องจากมีอัตราโทษสูงนะ
กลัวเกรงว่าจะหลบหนีก็เลยต้องฝากขังผลัดแรก
คือไปนอนคุกเนี่ยคือไปนอนที่เรือนจำเนี่ย
ผลัดแรกเนี่ยสิบสองวัน

เนื่องจากว่าคดีเนี่ยต้องยอมรับว่าสารอาญาจังหวัดธนบุรีนะครับ
ยกคำร้องไม่อนุญาตให้ประกันตัวน้ำอุ่นในคดีลาลาเบลเนี่ย
เนื่องจากคดีเนี่ยมีอัตราโทษค่อนข้างจะสูง

ดราม่าดิวเดอะสตาร์ถ่ายคลิปในโรงหนัง
เออฉันเคยถ่ายที่ไปตรงไหนไอ้ซันนี่เพื่อนสนิทด่าฉันสู้ตาย
ลงไอจีดูกันยาวเอาผิดปรับเฉียดล้านนะฮะ

แล้วไง อืม จำได้จำอื่นได้ด้วย อ๋ออีดิวแก้ผ้าป่ะเนี่ย

เป็นคลิปจากภาพยนตร์ทั้งหมดเลย
โดยมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บางก็เสนอให้แจ้งความเอาผิด
เพราะว่าจะเหมาโรงหรือไม่เหมา
ก็มีกฎชัดเจนว่าห้ามถ่ายรูป
แล้วก็มีคนเข้ามาตอบแล้วก็เชื่อว่าในโรงหนังนั่นแหละ
เนื่องจากมีเก้าอี้เรียงรายกันอยู่พร้อมระบุว่า
ล่าสุดตำรวจเขาเปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวเนี่ย
อาจจะเข้าข่ายความผิดพรบลิขสิทธิ์นะในปี สองพันห้าร้อย
คือเอาง่ายเลยการทำซ้ำโดยการบันทึกเสียงหรือภาพ
หรือทั้งเสียงและภาพจากภาพยนตร์อันมีลิขสิทธิ
ตามพรบนี้ในโรงภาพยนตร์ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนเนี่ย
ในโรงภาพยนตร์เนี่ยนะฮะให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
แล้วก็มิให้นำมาตราสามสิบสองมาใช้บังคับ
หรือจะอ้างว่าบันทึกเสียงหรือภาพ
หรือทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ยเพื่อประโยชน์ของตนเองเนี่ยหรือบุคคลอื่น

มีโทษนะฮะจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสี่ปี
อุ้ย ตกใจเพิ่งตกใจเหรอ
ตกใจสิหกเดือนถึงสี่ปีเลยเหรอ
หนุ่มคนอย่างเธอไม่หรอกเธอมันเก่ง
หรือปรับตั้งแต่แสนถึงแปดแสน ทำไมเธอเพิ่งเป็น

เร็ว เธอตายหรือเปล่า

อีเหมเพิ่งตายแล้วเธออย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะเออไอไอ ไอไอไอไอไอเธออย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ อีเหมก็ไปจากอย่างชั่ว ไอ ไม่สบายเร็ว

อย่าคิดอะไรสั้นๆนะ เหรอ เข้าใจไหม เออรู้ละ ไม่ไม่ถ้าเกิด ไป เจอผม ไม่เป็นไม่ไม่ไม่ไม่ ถ้า มันจะไปก็ไปนะ ไม่ เป็นไรเลย อ้าว
มดดำผู้ ไม่มีศัตร มดดำ ผู้ไม่มีศัตรู โธ่ แล้วนะหู นุ่มหนุ่มเนี่ย หนุ่มศัตรู เยอะเออออกป่ะแล้วจับมือใครดมไม่ได้ด้วยแหมทุกวันนี้เราสองคนเดินไปไหนเวลาเจอเพื่อนฝูงใน วงการก็ โอ้ก็เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย เฮ้ย หลบๆเว้ย มึงอย่าไปแสดง อย่าใช้คำว่าเรา อย่าใช้คำว่าเรา
ให้มดดำมันเห็นเนี่ยมันเอาไปพูด ฉันยังโอเค อืม ไม่
ใครตายฉันก็ไปงานศพจบ โทษ อ้าวตายแล้ว ทำไมม้าอำมหิตล่ะ อ้าว
ก็ไม่ให้ไปได้ไงล่ะ แซมยุรนันท์นี่เขามีลูกเต้าเขามี คุณแซมยุรนันท์หน่อย
สองคนใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเห็นว่าพี่แซมผมบอกตั้งแต่แรกเลย
เห็นไหมจำได้ไหมตอนนั้นน่ะ ที่ว่าแกไม่สบายอะ เออแล้ว แล้วพอ เออ แต่ฉันรู้
พอคุณไปบอกเขาแล้วเขาบอกไม่จริงใช่ไหมสุดท้ายแกก็ยอมรับ
แกก็ยอมรับแต่แกก็สู้มาตลอดตอนแรกพี่หนุ่มมาบอก
ฉันเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนาะตอนนั้นฉันก็เจอพี่แซมบ่อย
นี่ทำไมพี่แซมแบบว่าพี่แซมที่แบบจากที่แบบคนปาร์ตี้ทุกวันอะ
กลายเป็นแบบว่าคนธรรมะธรรโมแบบว่าไปบวชอินเดียนะเธอไปบวชอยู่ใต้ต้นโพ
แบบปฏิบัติแบบเคร่งเลยแล้วตอนนั้นฉันเจอพี่แซมบ่อย
เพราะว่าไปไปสร้างวัดที่เนปานไงอะไร ไม่พูดไปสิ แล้วไงต่อ

ก็บอกคุณตั้งแต่แรกแล้ว แต่คนที่เป็นเขาไม่มีท่าทีที่แบบว่าคือยัง
ดูเด็กดูอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคือการดูแลตัวเองพี่แดง แต่แกเก่งไงคือแกแบบแกสู้อะ แกสู้อะ เนาะแกกลับมาได้ ไม่เป็น เครียด อืมก็ถามฉันเนี่ย คนไหนคะ ใครอีกวะ ไม่เป็นเครียด เออ เหรอ เพราะว่าดูไม่ดีเลย
เชิญครับ ค่ะก็เขามีเดี๋ยวก่อนลูกชายคนลูกสาวคนใช่ไหม
ดิฉันเคยเห็นเขาทั้งสองคนเลยลูกนะ
ลูกผู้ชายวันนั้นเห็นที่แอมบาซีมากับมุกอะแม่หล่อมาก

พี่แซมน้อยกว่าพี่เบิร์ตนิดหน่อยอะ
ห้าหกไม่ไม่ นิดหน่อยห้าสิบหก
พี่แซมน่าจะรุ่นพี่บินอะใช่ไหม แล้วนี่รุ่นเดียวกันไหมกับ พี่แซมอายุห้าสิบห้าสิบหกแล้วค่ะ
มีไว้เพื่อ เกาหลีก็ส่วนเกาหลีแต่จะมีผัวเด็กมันหาที่ไหน

ดูรูปสิพี่แซมก็ยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ แล้วมุกเองภรรยา

ดูแบบว่าโอเคนะแต่ดูมีอายุนิดนึงอะมุกอะ

มากเลยแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นนะแล้วก็ดูลูกสาวสิลูกสาวแบบว่า แบบถอดถอดแซมมาเลยเนาะ เอ๊ะแต่ อืม
ก็เหมือนมุกเหมือนกันเนาะ เออเหมือนมุกมากกว่าว่ะ เนาะ ซึ่งก็ดูดีแหละ แค่นั้นแหละก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ให้มาดู เหมือนมุก แกไม่ยอม แกไม่ยอมออกรายการมานานแล้วเนาะไม่ยอมไม่ยอมเล่นละครคราวนี้เริ่มติดใจแล้ว
อยากเล่นละครแล้ว ไม่ก็แบบว่าแหมมันเล่นมาเยอะแล้ว คนที่เล่นละครนะนะสุดท้ายแล้วก็ยังอยาก
เล่นละคร ก็อยู่แล้วแหละ แต่พี่แซมทิ้งไปกี่ปีแล้วล่ะสิบเป็นสิบ เป็นสิบ พี่แซม ผมยังอยากเล่นเลย ผมอะยังอยากเล่นละคร จริงๆ ไม่ไม่เข้าใจไอ้เรื่องเวลาอีกเรื่องไงแต่ว่า ไม่เล่นเอง อย่าปากเก่งไหมเธอ เวลาเขายื่นให้เธอเธอ
ถามความรู้สึกอยากเล่นไหมอยากเล่นเพราะคนมันเคยคนมันเคยไง มดดำ ไม่เคยเล่นละครไง คือคนที่ไม่เคยเล่นละครไม่เคยเล่นหนังมาก่อนเนี่ย เอ้าคุณแม่มดดำไม่อยากเล่นหรอกเพราะทุกวันนี้เล่นละคร มดดำเขาไม่ได้เล่น
พี่เอกชัยบอกว่าคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่ติดใจยังอยากแต่งหญิงเลย
บ้า บ้าเราเล่นหอแต๋วแตกตาบาปในชีวิตกับ
เขาบอกพี่เอกเห็นตอนนั้นแย่งกันจะเล่นจะ

เดินดู แล้วก็ตีก้นใส่กระจก
อีบ้า รูปร่างดีเนอะ

มีผัวเด็กกว่าอายุ มันผิดตรงไหนวะ
ไม่ก็ถึงบอกว่าออนภาโชคดีไง

ไม่ใช่เป็นโอ้โหพูดไปสักขนาดนี้น่าเกลียด

ตราบใดที่เรายังมีเกาหลีอยู่กลัวอะไร
เออเออค่าทายอินเก็บบ้างได้ไหมวะ
ถ้าคำว่าเกาหลีเกาหลี
ได้ วันนี้ดูการแต่งหน้าเลยคะ
มันจะดูมันเงาเห็นไหมดูในทีวีสินั่นน่ะ

กัญชัยเราไปทำตากันไหมพรุ่งปีเกาหลีไหม ไปสิ
เดี๋ยวจองให้เลยนะ ใช่ทำไอโดไทยนี่ มันจ้าเราตกแล้วไปทำ
เจ็บไหมทำกี่วันต้องหยุดงานต้องหยุดงานกี่วัน

ฮะ เหลือไว้ บ้างสักนิดนึงไหมที่หน้า นั่นน่ะตา กรีดตา เนี่ยก็ ทำแค่เนี้ยอย่างเงี้ย
เอาขึ้นแค่นี้ดีเลยเห็นไหมนี่ดูนะเอากล้องนี่นี่นี่กล้องตรง
นี่ดูนะเอ๊ะหนุ่มพูดเหมือนฉันเป็นคนทำศัลยกรรม
ในชีวิตกูไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากเลเซอร์อีบ้า
อ้าวแล้วจมูก เห็นไหม จมูกทำเพราะอีหนิงพาไป
ทีละอย่างเห็นไหม คิ้วล่ะ โบท็อกกรามอะ บ้า อะคิ้วมันก็ต้องสักเป็นเหมือน

ฟันเฟิร์นทำไหม ตอนนี้เหลือแต่ตาดำแล้ว
โอ๊ยตาดำฉันก็ทำแล้วนะ ใครถาม
กลัวไง บอกไปก่อนเลย
เอ้าไปเรื่องของคุณกระแตหน่อยนะครับหาคุณกระแตส่งโรงพยาบาล
หน้าอกบวมสุดทรมานเจอหนองนะ
เจอหนองด้วยนะ เออคุณคุณแองจี้เล่าสิ
ไม่ก็คือตอนแรกเขาเข้าโรงพยาบาลก่อนคุณแม่
ช่วงนี้เขาปวดทงปวดท้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าล่าสุดเนี่ย
เขาก็โพสต์ลงในโซเชียลส่วนตัวของเขาบอกว่าวันนี้ขอบอกเจ้าภาพต่าง
หยุดงานก่อนนะคะสักสามวันเพราะว่าเขารับงานไว้เยอะไง

ก็ตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นภาพนอนโรงพยาบาล
ปรากฏว่านางตอนนางเต้นเนี่ยนางก็ล้ม
ล้มไปเลยเหรอ ล้ม หน้าอกลงอะเหรอล้มไปกระแทก หน้าอกไปกระแทก
ก็คือหลายส่วนคือเต้นคือเขาเขาไม่รู้ตัวว่าตรงไหนบ้างแต่คือมันมีความช้ำเกิดขึ้นคุณหมอ
ไปพอไปให้หมอตรวจเนี่ยคุณหมอก็เลยโอ้โหมันลามไงครับพี่มันช้ำแล้วเนื้อ
นางบอกว่านางไปกระแทกรุนแรง ซึ่งน่าจะเป็นตอนที่เล่นคอนเสิร์ต ใช่
คือก่อนหน้านั้นไม่เคยรู้ว่าจะไปโดนตอนไหน ถูก
เวลาโชว์ก็จัดเต็มหน้าอกอาจจะมีฟาดตรงไหนก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยเออ เวลานางมีท่าเตะท่ากระโดดท่าอะไรอย่างงี้ไง ทีเนี้ย
ปรากฏว่าคุณกระแตก็บอกว่ามันเป็นรอยฟกช้ำแล้วก็แดงแล้วก็เริ่มบวม
ทนไม่ไหวปวดมากนะแกก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ตอนแรกคุณหมอก็ให้ยาปฏิชีวนะมาฆ่าเชื้อเพราะคิดว่าน่าจะอักเสบติดเชื้อแบคทีเรีย
เพราะช่วงนี้เนี่ยคือเรียกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงพักผ่อนน้อยร่างกายอ่อนแอมาก
สู้เชื้อโรคนั้นไม่ไหวแล้วนะคือสุดท้ายไปนอนที่โรงพยาบาลเข้าเข้าออก
ตอนนี้เนี่ยสามอาทิตย์แล้วมันก็ไม่หายดีสักทีวันนี้เนี่ยคุณหมอเลยฮะอัลตราซาวน์นะครับ
แล้วก็เจาะเอาชิ้นเนื้อตรงนั้นไปตรวจไปเพาะดูว่ามันเป็นเชื้อชนิดไหน
สรุปมันเป็นหนองหลายจุดเลยค่ะ ซึ่งเหมือนเป็นฝี ฝีข้างนอกก็ปวดแล้ว
แต่ฝีข้างในเนี่ยโคตรทรมานเพราะมันเกิดอาการอักเสบจากข้างในจนเป็นหนองแล้วก็มีติดเชื้อด้วย
คุณหมอบอกว่าต้องรีบผ่าตัดด่วนนะครับล้างเอาหนองออกเพราะตอนนี้เนี่ยเชื้อมันลามแล้วก็กัดกินเนื้อเราอยู่
โอ้โหหนูเสียใจที่ต้องยกเลิกคิวงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสิบ ตุลาคมนี้เพื่อรับการรักษานะฮะ
แล้วก็ดูอาการให้ยาปฏิชีวนะต่ออีกสองอาทิตย์ ถึงเชื้อนั้นน่าจะหมดไป ฝากโทษผู้ใหญ่ด้วย
เออก็ดีแล้วเรารักษาก่อนอันตราย

ไม่เคยฉันไม่เคยรุนแรงอะไรอย่างนี้ไปเต้นเต้นกระแทกอะไรล่ะ
ไม่พี่จะไปกระแทกไม่ได้ถุงน้ำเกลือแตกแล้วยุ่งเลยนะ
ไม่ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ขุนนางเสือจะบ้า
ถุงซิลิโคนผมคิดไปถุงน้ำเกลือเพราะเห็นเป็นเพราะเห็นเป็นนักแสดงสมัยเก่า
พี่จุ๋ยพี่จุ๋ยนักแสดงสมัยเก่าแกก็ไม่ได้ว่าจะห่างจากฉันเท่าไหร่หรอก
เดี๋ยวกลับมาตั๊กกะแตนชนระดาถึงกับตกอกตกใจเมื่ออยู่ๆเนี่ยมีคนมาเฝ้าหน้าบ้านนาง
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ทำเอาลูกทุ่งสาวเสียงดีขวัญใจแฟนๆตั๊กกะแตนชลดาคุณ ตั๊กกะ ตั๊กกะแตน ไม่ใช่นะมันพุ่มพวงไหม

ขอโทษ ร้องเพลงอะไรตั๊ก
ที่ไม่ใช่แฟน อ๋อเอาเพลง
นางตกอกตกใจเธอเมื่ออยู่อยู่เนี่ย
ก็มีคนมานั่งเฝ้าหน้าบ้านกลางดึก
แล้วก็กดกริ่งอ้างว่ามาสมัครขอเป็นแม่บ้าน

โดยสาวตั๊กกะแตนโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะฮะ

เมื่อกี้เนี่ยมีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน
แล้วบอกว่าจะมาขอสมัครเป็นแม่บ้าน
คำตอบที่คุณได้ตอนนี้เลยก็คือเราไม่รับคุณค่า
มันงานยามวิการมากดขอทำงาน
คุณไม่ผ่านตั้งแต่มากดกริ่งยามวิการเพื่อสมัครงานแล้วค่ะมันไม่ใช่เวลา
ตามด้วยข้อความว่าเหตุผลที่ปฏิเสธการรับเข้ามาทำงานหนึ่งรู้จักบ้านเราได้ไงวะ
เวลาสี่ทุ่มเนี่ยเป็นเวลาที่ควรจะมาสมัครงานเหรอ
นะรีบขนาดไหนเดือดร้อนขนาดไหนก็พรุ่งนี้กลางวันก็น่าจะมาก็ได้เหมือนกัน
โกหกว่าเอาข้าวมาส่งบ้านเรา วงเล็บอีกแล้วถ้าอยู่กับเราจะไม่โกหกทุกเรื่องเหรอ สี่
ดูจากกล้องวงจรมานั่งเฝ้าหน้าบ้านเกือบยี่สิบนาทีแล้วก่อนลงมากดกริ่ง
ตอนรับสมัครเราบอกว่าให้อินบล็อกเข้ามาไม่ได้บอกให้มาที่บ้าน
เราไม่ได้กลัวเขาเพราะว่าโจรคงไม่กดกิ่งหน้าบ้าน
แต่เราบอกว่าเราไม่รับคนแบบนี้เพราะอะไรงานนี้หลายคนก็เลยอดเป็นห่วงนาง

คุณนะ คุณไปกดดึกดื่นมันรับอะไรล่ะจะบ้า
งานเยอะคุณแม่เขาฮอตจริงนะ ยาย่ายาย่าหน่อย
ยาย่านี่ไม่ณเดชน์เนี่ยเขาเล่นไอจีแล้วนะจ๊ะ

นี่ไงหนูไม่รู้ค่ะว่าทำอะไร
ยังไม่มีรูปสักรูปสามแสนแล้วเนาะ ยัง
ยังเออยังก็แหมใครเห็นเขาก็ต้องเข้ามาแล้วแหละ

ยายาเขาบอกหนูไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีเขาเล่นก็ไม่รู้อะค่ะ
คือว่าเขาก็บ่นอยู่เหมือนกันนะคะ

แต่ว่าก็รู้สึกว่าก็เล่นก็เล่นค่ะ
มีอะไรหรอกขำง่าย

พูดเลย อะผมพูดให้ไหม ได้ป่ะ
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากให้ไปเชิญวิญญาณของเหม
คอนโดมิเนียมที่เห็มผูกคอ
ปรากฏว่าพระเขาก็ฝากมาบอกว่า
ช่วยตามผ้าผ้าที่เห็น ผ้าที่เห็มใช้ผูกคอ

ช่วยเอาผ้าเนี่ยไปคืนเจ้าทุกข์เขา

คือตอนนี้เขาตามหาผ้าที่ผูกคอเหมอยู่
เขาจะต้องให้ไปเผาศพไปพร้อมกับ ทางพระเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยอยากจะได้คืน

เขาบอกให้เผาไปพร้อมวันวันเผา
พระเขาบอกให้เอามาเผาพร้อมวันเผา

แล้วก็จะแบบไปใช้ในการทำเลข

เมื่อกี้เนี่ยเขาไปที่วัดเขาไปเชิญวิญญาณ
แล้วปรากฏว่าพระก็บอกว่าต้องใช้ผ้าอันนี้
มาเผาไปพร้อมวันชาปนกิจด้วย
ยังไงฝากคนที่ดูรายการนี้

ถ้าสมมุติรู้ว่าผ้าผูกนั้นอยู่ที่ใครด้วยนะฮะ

เขาซะตอนนี้ญาติเขาอยู่ที่วัดรับประเขานะครับ

พรุ่งนี้วันศุกร์ใครจัดรายการบ้าง
อ่านะ สวัสดีฮะสวัสดีครับ